สุราษฎร์คุณผู้ชมจำแค่นี้สุรา

จะชวนไปเที่ยวเดี๋ยวไปผิดจังหวัดคุณ
แล้วยิ่งถ้าเกิดงานนี้นะใครที่ชอบดนตรีใครที่ชอบศิลปะ
ห้ามพลาดเด็ดขาดต้องไปที่สุราษฎร์

เป็นเทศกาลดนตรีแล้วก็ศิลปะ เขาจัดขึ้นเนี่ยในสวนมะพร้าวนะคุณ

เขาจะกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์ค่ะ

ชาวไทยชาวต่างชาติแล้วยิ่งเกาะพงันนะ
เป็นจุดหมายปลายทางของนักท่องเที่ยวอันดับต้นเลย

ติดเกาะงานแสดงศิลปะดนตรีในสวนมะพร้าว
มีศิลปินท้องถิ่นมีศิลปินนอกพื้นที่มาร่วมแสดง

ใช่นี่ไงคือเขาเปิดกว้างเลยค่ะ
เขาจัดที่สวนมะพร้าวโกบุยเขาข้าวแห้งเกาะพงัน

เออสุราธานีเดี๋ยวจัดช่วงต้นเดือนหน้า
รีบจองตั๋วกันเลยนะคะ เจ็ดถึงเก้า ตุลาคมค่ะ
อยากไปอยากไปจังเลยนะฮะอันนี้ภาพเขาเป็นแบบแถลงข่าวเนอะ